จากการแข่งขันฟุตบอลนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามของวงการฟุตบอลไทย
นั่นก็คือการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันรับสมัครนายกคนที่จะมาเลือกตั้งเป็นนายกคนวันสุดท้ายนะคะ
ซึ่งก็มีสามคู่สามคนนะคะที่มาสมัคร รับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และก็หนึ่งในนั้นนะคะคือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงค่ะ
บรรยากาศการรับสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เป็นวันสุดท้ายค่ะก่อนหน้านี้มีเพียงนายวรวีมะกุดีนะคะ
อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยส่งตัวแทนเข้ามายื่นสมัคร
ซึ่งเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกหนึ่งสมัย
พร้อมบอกถึงสาเหตุที่ลงสมัครนะคะว่ายังคงได้รับการสนับสนุนจากสโมสรสมาชิก
แล้วก็มั่นใจว่าการชนะการเลือกตั้งและมั่นใจว่าจะสามารถชนะการเลือกตั้งนะคะ
แล้วยังบอกอีกด้วยว่ารายชื่อของอุปนายกและสภากรรมการส่วนมากยังคงเป็นคนเดิมค่ะ
แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนที่ติดภารกิจส่วนตัวค่ะ โดยรอบคอบแล้ว เห็นว่า
ส่วนในช่วงเย็นๆนะคะก็มีผู้สมัครมายื่นเจตจำนงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือนาย
พินโยนิโรธนะคะอดีตสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลในยุคของนายวรวีมะกุดีค่ะ
แต่ว่าส่งตัวแทนมายื่นสมัครนั่นก็คือนายเทียรพงศ์วัฒนาวงศ์พินโย
บรรยากาศในห้องสมัครเกิดความตึงเครียดเล็กน้อยค่ะหลังจากที่ฝ่ายของนายพินโย
ต้องการให้สำนักเลขาธิการสมาคมฟุตบอลออกมาเปิดเผยถึงจำนวนผู้สมัคร
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอุปนายกและสภากรรมการ
เพื่อความชัดเจนของจำนวนผู้สมัคร
แต่สุดท้ายไม่ได้รับความชัดเจนอย่างที่ต้องการนะคะ
ซึ่งนายเทียรพงศ์ก็เปิดเผยถึงจุดประสงค์ของการลงชิงตำแหน่ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลของนายพินโยว่า
ต้องการที่จะเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทย

ตั้งแต่ชุดเยาวชนยาวไปจนถึงชุดใหญ่
รวมถึงระดับสโมสรตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด
แล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถชนะการเลือกตั้งได้ค่ะ

สำนักเลขาธิการก็จะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครทุกคน

และก็จะประกาศรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งอีกหนึ่งครั้ง
ส่วนการเลือกตั้งก็จะมีขึ้นในเดือนหน้า สิบสอง กุมภาพันธ์